ปืนไฟหรือว่าแก๊สนี่ก็เหมือนกัน

มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับ
คุณผู้ชมครับมีเพลิงไหม้รถยนต์คันหนึ่งนะฮะ

บนแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
กู้ภัยเขาได้รับแจ้งเหตุเขาก็ไปช่วยเหลือกันนะครับ
ผู้บาดเจ็บอยู่ในรถถูกไฟคลอกนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะหลังไปช่วยกัน
ชื่อว่านายเอกชัยถนอมแนบอายุยี่สิบเอ็ดปีนี่ฮะ
โอ้โหแล้วเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นก็เพราะว่า
นายเอกชัยเนี่ยเขาเอาถังแก๊สขนาดสิบห้ากิโลกรัมเข้าไปในรถ
ไปเปิดไปปิดวาวแก๊สอยู่ในรถ
เพื่อจะประชดภรรยาที่ทิ้งเข้าไป
ค่ะเปิดปิดเปิดปิดแก๊สมันก็เนี่ยลอยอยู่ในรถอะ
ถูกต้องแล้วจังหวะนั้นก็โทรบอกคนในบ้าน
ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยโทรบอกคนในบ้านบอกว่าโทรตามเมียให้หน่อย
จังหวะที่คนในบ้านเนี่ยกดรับแล้วคุยปุ้มเลย
นี่น่าจะคล้ายกับเวลาเราไปปั๊มน้ำมันใช่ไหม

ใช่ งดใช้โทรศัพท์มือถือขณะเติมน้ำมันเติมแก๊สนะ
ถูกต้อง มันก็จะคล้ายแบบนี้คือมันบางทีมันมีประกายไฟเกิดขึ้นนะคะ

ถูกต้องแล้วบวกกับอากาศก็ร้อนอบอ้าวอะไรด้วยนะฮะ
เนี่ยฮะไม่น่าเชื่อนะโอ้โห

แค่จะประชดภรรยานะที่ทิ้งกันไปนะ
ว่าถ้าไม่กลับมาดูเปิดปิดวาวแก๊ส

โทรบอกญาติที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะให้โทรบอกภรรยาหน่อย

สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากคนในครอบครัวนะครับ
คุณตาของนายเอกชัยที่บาดเจ็บ
นะนายเอกชัยที่เป็นหลานเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ด

อยู่ในวันเกิดเหตุเลยนะครับได้พาไปดูสภาพรถยนต์ที่พังเสียหาย
กระจกหน้าแตกประตูรถก็ไม่สามารถปิดได้สนิทแล้ว
เพราะว่าถูกแรงระเบิดเข้าไปนะครับ
ในรถก็มีคราบสารเคมีดับเพลิงมีรอยเพลิงไหม้ที่เบาะหน้าฝั่งผู้โดยสารด้วยนะครับ
จากคำบอกเล่าของคุณตาจรินเนี่ยเราก็ทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์
เรื่องราวเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้นายเอกชัย
นำถังแก๊สหุงต้มขนาดสิบห้ากิโลกรัมถังแบบในบ้านเราเลยนะถังใหญ่เลยนะครับ
เอาไปไว้ในรถเก๋งที่จอดติดอยู่กับบ้านวางถังแก๊สไว้ที่ที่นั่งผู้โดยสารข้างคนขับ
แล้วนายเอกชัยก็เข้าไปนอนอยู่ที่เบาะด้านหลัง แล้วก็ปิดประตูรถขังตัวเองไว้ในรถ
ช่วงที่อยู่ในรถเนี่ยนะนายเอกชัยก็เปิดปิดวาวแก๊สเปิดไปปิดมาสลับอยู่แบบเนี้ย
นานอยู่หลายชั่วโมง ทำให้แก๊สฟุ้งกระจายอยู่ทั่วรถ
โดยนายเอกชัยเองเขาก็ไม่ได้เอกใจว่าแก๊สเนี่ยมันอยู่เต็มรถเขาแล้วนะ
จากนั้นนายเอกชัยก็ใช้โทรศัพท์มือถือขึ้นมาโทรฮะโทรมาหาคุณตานี่แหละ
นอนดูทีวีอยู่ในบ้านเพื่อจะให้โทรบอกภรรยาที่เลิกกันไปที่ทิ้งกันไปเนี่ย
จะได้เหมือนกับจะได้กลับมาพอตากดรับโทรศัพท์เนี่ยพอได้ยินเสียงโทรศัพท์
ระเบิดตู้มแบบนี้เลยครับ แล้วตาก็รีบวิ่งออกมาดูพบว่าเอ้ารถยนต์ระเบิดเกิดไฟไหม้
ตาก็รีบเข้าไปเอาถังดับเพลิงมาฉีดดับไฟโชคดีนะที่บ้านมีถังดับเพลิง
แล้วตาก็ใช้เป็นนะครับ นายจรินบอกว่าตอนแรกคิดว่าหลานชายเนี่ย
น่าจะตายซะแล้วเพราะว่าเสียงระเบิดมันดังมาก
แต่พอมาดูก็พบว่าหลานชายเนี่ยวิ่งออกมาจากรถได้
ส่วนมูลเหตุจูงใจนั้นที่หลานชายทำลงไปก็คงจะมาจากการต้องการเรียกร้องความสนใจ
จากอดีตภรรยาที่เลิกรากันไปเพราะตั้งแต่ทั้งคู่เลิกกันไป
หลานชายก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนซึ่งก็เคยตักเตือนให้กำลังใจหลานชายที่ถูกอดีตภรรยาทิ้ง
ทั้งนี้ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องขึ้นนะครับหลานชายเคยทำแบบนี้มาแล้ว
เมื่อยี่สิบห้ามกราคมสามวันที่แล้วเคยทำมาแล้ว
แต่ว่าสามวันที่แล้วใช้แก๊สพิคนิค ถังเล็กนะครับ
แล้วก็ ตาก็แจ้งตำรวจตำรวจก็มาเกลี้ยกล่อมจนยอมออกมาจากรถ
วันนี้เอาอีกฮะ ซึ่งตาบอกว่าก็คงจะเป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ

ตัวเขาเปิดประตูออกมาแรกลุงไม่ ไม่เห็นนึกว่าเขานอนตายในรถแล้ว อ่า คิดว่าเขานอนตายในรถในนี้ว่าลุงก็ฉีดดับเพลิงไอ้ฉีดจนหมดแล้วคุ้งมองไม่เห็นนะเขาเปิดประตูหลังข้างขวาเนี่ยออกไปวิ่งเขาบอกตายแล้วตายแล้วบอกอ้าวมึงยังอยู่เหรอลุงก็พูดไปอย่างนี้เห็นมันวิ่งมากระดงกระดงแต่ตัวมันไม่โดนดับเพลิงไงนะก็

เหมือนคิดว่าเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการของเด็ก

คือเด็กมันไม่คิดว่าถ้ามันเปิดแก๊สมาแบบนี้แล้วโทรตก
โทรศัพท์หรือจุดไฟแชคมันจะเกิดระเบิดขึ้นได้
เดินคือว่าเรียกร้องความสนใจ

แต่ลุงก็เตรียมพร้อมเผื่อมันเกิดอะไรพลาดพังออกมาก็
เราก็คิดว่าเรามีดับเพลิงอยู่กับบ้านแล้ว
โอ้สารพัดจะพูดสารพัดจะบอก
เขาก็ไม่ทำตามเขาบอกเขาทำไม่ได้ทำไม่ได้

เขาก็หาก็บอกก็ให้ไปบอกแฟนมาบอกว่า
ไม่ใช่ผู้วิเศษจะไปบังคับลุกเข้ามาได้ไง
ก็ลุงยังตายังบังคับมึงไม่ได้แล้วตาจะบังคับเขาได้ไง
เขาไม่ใช่ลูกหลานเขาแค่หลานสะพ้ายตา
มึงเป็นหลานแท้ตายังบังคับมึงไม่ได้เลย

แต่คุณตาพูดถูกนะคุณตาพูดได้ใจจริง
หลานชายจะมาบังคับให้ไปตามภรรยากลับมา

ก็หลานเองตายังบังคับไม่ได้เลยหลานตัวเองเนี่ย

ส่วนทางนางวารุณีพร้อมมูลแม่ของนายเอกชัยผู้บาดเจ็บ
บอกว่าคือลูกชายเนี่ยคือแม่นะคิดว่าลูกชายเนี่ยต้องมีอาการทางจิต
และต้องได้รับการรักษาเยียวยาบำบัด
แต่ลูกชายไม่ยอมนะฮะที่จะไปรับการรักษา

ลูกชายเป็นคนเก็บกฎโมโหร้าย
เวลาไม่พอใจอะไรจะทำลายข้าวของ
ส่วนอดีตภรรยาของลูกชายก็มีปัญหาทะเลาะกันบ่อยครั้ง

จนสุดท้ายอดีตภรรยาก็ทนไม่ไหว
ขอเลิกแล้วก็ออกจากบ้านไป

เพราะว่ารักภรรยาคนนี้มาก
ก็พยายามบอกให้แม่กับคนอื่นเนี่ย
ไปบอกให้อดีตภรรยาของเขาเนี่ยกลับมาหาเขา
กระทั่งล่าสุดลูกชายบอกให้ตาโทรไปหาอดีตภรรยา
ตาก็ เหมือนกับว่าได้รับคำตอบว่า
อดีตภรรยาเนี่ยไปทำธุระนอกบ้าน

เขาก็เลยแบกถังแก๊สเข้าไปในรถ

ว่าไม่อยู่เพราะว่าไปไหนกับใครอะไรยังไง
อย่างก่อนหน้านี้ เลิกงานมาถึงบ้าน
ลูกชายก็ยังบอกบอกให้ไปหาอดีตภรรยาให้หน่อย
แม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่พูดปลอบใจ
ขู่จะทำลายของมั่งบางทีก็ลักขโมยตัวลูกไปมั่ง
แล้วก็จะขู่ฆ่าตัวตายมั่ง
เพื่อบีบเพื่อบังคับให้ญาติพี่น้องช่วยไปโทรคุยกับเมียเขา
เราก็พยายามให้เอาเมียเขากลับมาอยู่ให้ได้อะไรอย่างนี้
แล้วทุกครั้งที่เขาพยายามทำแบบนี้เรื่องมันจบยังไงครับผม
บางทีเราก็ต้องโกหกว่าเออเดี๋ยวขึ้นไปคุยให้นะ
อะไรนะแต่จริงไม่ได้ขึ้นไปคุยให้มันไง

พอมันรู้ว่าเราช่วยมันก็จะเย็นลงเลย
จะรอรอฟังคำตอบ
ทำลายข้าวของทำไมต้องต้องทำลายครับอะไรแบบเนี้ย เฮียวอารวาสแล้วก็พอเราเห็นของเราฟังแล้วเออเออเดี๋ยวคุยให้ ประมาณเนี้ยตาเขาบอกมานั่ง
อยู่ในรถน่ะเพราะว่ามันจะใช้ให้เราขึ้นไปบ้านเมีย
แต่ว่าเราก็โกหกว่าคือเราไปให้อย่าไปคุยให้นะ
แต่ก็พยายามปอบว่าเออมันก็ยังไม่คุยอะไรเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่นะอายุเพิ่ง
ตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับแพทย์ก็ยังไม่ให้เข้าเยี่ยมนะครับ
เพราะว่ากลัวบาดแผลติดเชื้อนะครับยังอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ว่าใครที่คิดทำแบบนี้นะ
เวลามีปัญหาเรื่องความรักแล้วคิดทำแบบนี้ไม่ได้ผลหรอกนะ
เพราะอย่างกรณีนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ความรักกลับคืนมาไง
ต้องมีสติทำใจอย่างเดียวเลยค่ะทำอย่างอื่นไม่ได้ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องหาวิธีอื่นให้เขาเห็นว่าเออเราดีขึ้นแล้ว
ใช่ กลับมาพบกันแล้วจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้
นะคือนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าคือ
เวลาประกายไฟมันเกิดขึ้นจังหวะเราโทร

อากาศแห้งพอไปจับแล้วเป็นไฟฟ้าสถิต
อันนี้ก็เป็นประกายไฟนะน่ากลัว